แต่ขยับขึ้นไปเหนือกรุงเทพปฐุมธานีก็โดนแล้วเช่นเดียวกันฮะ
มาจากสองเขื่อนที่ว่านี่แหละสองเขื่อนก็คือป่าศักดิ์เจ้าพญา

เมื่อวานเนี้ยทางพันตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกแจ๊ดนายกอบจปทุมธานีลงพื้นที่ฮะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสถานการณ์น้ำท่วมมันทะลักมาแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันจะเกิดความขัดข้องในการเข้าไปให้การช่วยเหลือ
อำนวยการบริหารจัดการน้ำด้วยตัวเอง

ต้องแก้ปัญหาก่อนสองเรื่องสามเรื่องแล้วกัน

สองก็คือทำคันดินและสามเดี๋ยวจะมีการประสานกับทางชนรับประทานในพื้นที่
เพราะถ้าหากปล่อยน้ำมารุนแรงขนาดนี้ข้างล่างพังหมดแหละข้างล่างพังหมด
ดังนั้นนายกแจ๊ดเดี๋ยวจะไปคุยกับทางชลประทานว่าทุกวันนี้ที่มีการปล่อย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย
มันจะเยอะไปนะขอให้ลดลงมาหน่อยต่อรองหน่อยต่อราคาลงมาหน่อยให้ลดเหลือจากร้อยลูกบาศก์เมตรให้เหลือแปดสิบ
ลูกบาทเมตรต่อวินาทีและข้างล่างจะผ่อนต่อห้าสิบลูกบาทเมตรต่อวินาทีถ้าเป็นแบบนี้ปทุมไม่เป็นปัญหา
แต่ถ้ายังร้อยลูกบาทเมตรร้อยลูกบาทเมตรรับรองว่าข้างล่างจมถ้าข้างล่างจมแล้วอย่าคิดว่านนท์จะรอด
และจะคิดว่ากรุงเทพมหานครมันจะดีนะ เพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาถ้าปทุมธานีพร้อมที่จะเป็นเขาเรียกจุด bubbleครับ
ในการรับปัญหานี้แล้วแก้กันไปก่อนนะฮะเมื่อวานนี้นายกแจ๊ดลงพื้นที่เอง
แล้วท่วมแล้วเหรอตื่นเต้นขนาดนั้นท่วมแล้วสิท่วมแล้วฮะ
หลายพิกัดท่วมหมู่บ้านก็ท่วมแล้วบ้านที่อยู่ในที่รุ่มต่ำเนี่ยท่วมแล้ว
อันนี้ต้องต่อแถวต่อต่อทางเดินให้คนเดินเข้าไปเอาจริงนะ
อ๋อเด็กมันเล่นน้ำดูคุณแม่เห็นไหมคุณแม่เนี่ยยืนประมาณหน้าแข้ง
เข้าไปเอายากันน้ำกัดเท้าเข้าไปนะฮะ พายพอพายไปถึงเอาชาวบ้านเขาก็รับแหละเขาก็รับยาแต่ถามว่าเรือมีไหม เอาเอายามาให้จะมาเอาเรือเลยเหรอเรือยังไม่พร้อมฮะแต่เอายากันน้ำกัดเท้ามาให้กับชาวบ้านก่อนในพื้นที่นะครับส่วนเช่นเดียวกัน
ท่านเห็นภาพไปแล้วก็คือการเตรียมเตรียมพิกัด
เอาไว้เป็นทางเข้าออกชุมชน
เพราะถ้าหากมันท่วมเยอะกว่านี้แล้วกลัวว่ามันจะท่วมเยอะ
จึงมีการสร้างทางเข้าออกเอาไว้ล่วงหน้าก่อน
นี่คือภาพรวมของจังหวัดปฐุมธานีครับ ค่ะ